ส่วนเหตุการณ์นี้ที่มหาสรคามนะครับเป็นเรื่องของการไปนั่งใต้ต้นไม้ใหญ่
คือบางทีเราก็ไม่รู้หรอกนะมันมีอายุกี่ปีกิ่งมันจะแข็งแรงอะไรขนาดไหน
มีน้องสองคนนะครับไปนั่งรอคุณแม่ไปติดต่อราชการที่ ศาลจังหวัดมหาสรคาม
ปรากฏว่านั่งอยู่ใต้ต้นมะค่าแต้เป็นต้นไม้ใหญ่นะฮะมะค่าแต้เนี่ยกิ่งมันหักลงมาครับ
ทับทั้งคู่เลยนะฮะ เนี่ยหลังจากเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ ก็ต้องมาช่วยกันนะครับ
กิ่งไม้ต้นมะค่าแต้ความยาวประมาณสิบเมตรหักลงมาแล้วมาทับพอดีเลยนะครับ
ทับเด็กสองคนนะฮะคนหนึ่งเป็นเด็กชายอายุสิบสองปีอีกคนนึงเด็กหญิงอายุเก้าปี
นั่งอยู่ที่โต๊ะม้าหินอยู่หน้าศาลจังหวัดมหาสรคามสิบโมงเช้าที่ผ่านมานะครับ
เด็กชายวัยสิบสองก็มีบาดแผลฉีกขาดที่มือด้านซ้ายแล้วก็เจ็บแน่นหน้าอกมีเลือดออกที่จมูกด้วยแล้วก็อาการนี้ก็คือแบบซึมไปเลยนะครับ
ส่วนเด็กหญิงวัยเก้าปีที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยมีบาดแผลฉีกขาดที่ริมฝีปากขาซ้ายบวมนะครับเจ้าหน้าที่ก็นำส่งโรงพยาบาล

ได้ยินเสียงดังเหมือนกิ่งไม้หักอยู่สามครั้ง ก่อนที่กิ่งไม้ขนาดใหญ่เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นิ้ว จะหล่นลงมาซึ่งมันสูงประมาณ หกถึงเจ็ด เมตร แขนงกิ่งถูกเด็กสองคนที่นั่งอยู่จนบาดเจ็บนะครับรปภ.อืม ศาลเห็นเหตุการณ์ก็รีบวิ่งเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็แจ้งกู้ภัยให้มาช่วย
คือเป็นหักเองแล้วมีลมป่ะครับช่วงนั้น บ่มีครับผม บ่มีลมเลยคือหักลงมาเลยนะครับ เป็นกิ่งไม้

ตอนนี้น้องทั้งสองคนอาการปลอดภัยแล้วนะครับ
คุณแม่บอกว่าวันนี้ก็มาที่ ศาลจังหวัดมหาสรคามมาติดต่อราชการมาตั้งแต่เช้าครับ

แต่มันก็นะมันก็ดูลำบากอะไปไหนมาไหนเราก็ต้องอยากหาต้นไม้ใหญ่นั่งร่มไว้ก่อนอะ